สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสาน
หนักน่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีที่วารินชำราบ

แต่น่าจะเป็นข่าวดีเพราะว่าล่าสุดค่ะ
มีรายงานข่าวบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลตอนนี้

เพราะฉะนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ก็เลยมีการสั่งปิดศูนย์อพยพไปแล้วสามศูนย์ด้วยกันนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้

ปรากฏว่าไปดูที่ระดับน้ำที่แม่น้ำมูล
วันนี้ค่ะวัดได้ที่๑๑๕๗๖เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ระดับน้ำลดลงจากเมื่อวาน สิบสอง เซนติเมตร
ส่วนระดับน้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตย
สูงกว่าระดับน้ำโขงที่ สิบสี่จุดสองหก เมตร
ระดับน้ำมูลที่เขื่อนปากมูลสูงกว่าระดับแม่น้ำโขงที่
ห้วยสคามอำเภอโขงเจียม สองจุดสามสอง เมตร
ทำให้ขณะนี้น้ำมูลนะคะไหลลงสู่น้ำโขงโดยเร็วแล้วก็แรงขึ้น
ส่งผลให้ระดับน้ำท่วมตอนนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นแล้วอ่านข่าวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะ ค่ะ
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ก็มีการแถลงสถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่
บอกว่าขณะนี้สถานการณ์โดยรวมเริ่มคลี่คลายลงแล้ว สิบสี่ อำเภอ
ยังเหลืออีก สิบเอ็ด อำเภอที่ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่
ในจำนวนนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
พี่น้องในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ยังมีห้าอำเภอที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่
อำเภอเมืองอุบลราชธานี

อำเภอสว่างวีรวงศ์

และห้าอำเภอพิบูรมังสาหารนะคะ
ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ในส่วนของจุดพักพิงผู้ประสบภัย
ประชาชนกลับเข้าบ้านได้แล้ว สาม จุด
ทำให้ตอนนี้ยังคงเหลือจุดพักพิงอีกสักประมาณห้าสิบเจ็ดจุด
ประชาชนอาศัยอยู่ สองหมื่น คน

อุบลราชธานีตอนนี้ได้มีการประสานกับกองทัพบก

เพื่อที่จะลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะคะ

สำหรับอำเภอที่สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้คลี่คลายลง
จากแผนเยียวยาแล้วแผนการช่วยเหลือ

อันนี้เดี๋ยวก็ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ถึงแม้ระดับน้ำของแม่น้ำมูลอาจจะลดลง

มันยังคงต้องรอเวลาในการที่จะพลิกฟื้น